ใครที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขแล้วแล้วก็
เรารวบรวมแบบรวบตึงบรรดาเจ้าแม่กันมาเลยคุณผู้ชมค่ะ

ไปเริ่มกันที่เจ้าแม่แรกแล้วกันค่ะ
เจ๊นุกบารมีมหาเห็ง
ใครที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขน่าจะคุ้นชื่อเธอกันอยู่นะ

ฝันว่ามีผู้ชายเนี่ยตะโกนบอกเลขสองตัวได้ยินชัดมากเลย
คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางค่ะ
นำมาบอกเลขให้ไปเสี่ยงโชคแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
เลขในความฝันคุณผู้ชมเจนุ๊กเขาบอกว่าไม่ขอพูดดีกว่าเดี๋ยวเลขเคลื่อน
แต่จะเขียนบอกใบ้ให้เป็นเลขอะไรไปดูกันเอาเองค่ะ
นั่นไงไม่พูดแต่เขียนให้ดูชัดเจน
เนี่ยคุณสองคนอุ๊ยกันอีกแล้วอุ๊ยกันอีกแล้ว
ค่ะงวดนี้จุดทูปพระพิคเนตเสี่ยงทายตัวเลขนะคะ
ปรากฏว่าเขาบอกเห็นมาเลยสามตัวลอยเด่นเป็นสง่าแบบนี้

เลขห้าเลขสองเลขหกขึ้นอยู่ตรงเลขทูปของเธอ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ๊ฟองเบียเขาเขียนเลขที่ชอบเอาไว้ด้วยนะ

แปด เหมือนเชอรี่เลยเชอรี่ก็ชอบแปดไม่ใช่เหรอ
ประมาณนี้แหละนะคะคล้ายกัน
ส่วนคนนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่พูดถึงแปลว่า

น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งเขาโพสต์เลขทูปปู่
ที่เพิ่งจุดไปเมื่อคืนที่ผ่านมา
ลงในเพจบุญนี้บารมีปู่
อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ชูนิ้วบอก

ตัวอีกด้วยค่ะ ฝากติดตามช่องสำ ส่วนวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคด้วยกันนะคะ อ่าติดท้ายขบวนมาด้วยเลขน้องกระดิ่งกันหน่อยดีกว่า
ค่ะกระดิ่งเงินกระดิ่งทองของแม่อ๋อมสกาวใจงวดนี้เจ้าพ่อจอมทัพ
มาช่วยส่องดูเลขน้องกระดิ่งด้วยน้องกระดิ่งพากันส่องตาแตก
คุณดูคุณเห็นอะไรบ้างน้ำตาลายนะน้องกระดิ่งดันเลขขึ้นมาสามตัว
บอกให้ละกันสำหรับคนที่ไม่เห็นก็คือดันเลขสี่ขึ้นมา
เลขเก้าขึ้นมาบางคนบอกอาจจะเป็นเลขหกก็ได้นะ
แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นเลขเจ็ดบางคนบอกมองเห็นเลขศูนย์ด้วย
แต่สรุปว่าดิฉันมองไม่เห็นสักกับเลขเดียวเลยคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์แอบเห็นนะ
ชอบเลขไหนไปจับคู่กันเอาเองแล้วกันนะฮะส่วนเลขมหาทักษะของหมอไก่พอพาทินี
ให้แนวทางตัวเลขสำหรับงวดนี้แบบนี้ค่ะ
เห็นไหมล่ะ คุณขวัญ เนี่ย คุณสองคนเนี่ยอุ๊ยอะอุ๊ยอะ
อยากให้ทีมงานเจาะวินโดเวลาแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม

พอพอเลขเลขหมอไก่ขึ้นปุ๊บหันมา

ไปที่สำนักบารมีผีแม่ผีเสื้อสมุทรที่อำเภออู่ทองนะคะ
คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าคึกคักสุด
ชาวบ้านเนี่ยไปกันใหญ่แน่นอนแหละไปขอโชคลาภ
จากรูปปั้นแม่ผีเสื้อสมุทรและกุมารแสนรัก
ส่องหาเลขเด็ดในโอ่งน้ำมนต์
ดูกันชัดเห็นหรือเปล่าจ๊ะ
นี่มีชาวบ้านที่เขาเอาพวกหัวหมูเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนด้วยนะ
เพราะว่าเคยถูกมาแล้วนะถูกรางวัลงวดที่แล้ว
เขาบอกว่าเป็นแสนเลยจ้ะ
คราวนี้เนี่ยพี่สาวพี่จันเพลเนี่ยก็เลยเอามาแก้บนไหว้
ขอพรกันต่อเลยได้เลขเด็ดในอ่างโอ่งน้ำมนต์แบบนี้
ไปต่อกันที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชม

เฮ้ยทำไมมัน มีสามขา ไหน
ตรงไหน นั่นไงนั่นไง ขาข้างหลังออกมาเล็ก เห็นไหม นี่

ก้นมันปกติมันก็มีสองขาปกติ

ที่สำคัญมันก็ต้องรอดมาถึงงวดนี้แหละ
วันนี้แหละนะครับนะฮะ
ลูกเจี๊ยบตัวนี้ดูดูข้างนอกมันก็ปกติ
แต่พอดูก้นมาเออมันมีขางอกออกมาแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ทีนี้เจ้าของฟาร์มไก่ชนคุณสารวุฒิอายุยี่สิบสี่ปี
ฟาร์มไก่เลี้ยงไก่ชนขายมานาน
ปกติเนี่ยแม่ไก่มันจะฟักไข่ออกมา
มีลูกครั้งหนึ่งห้าตัวบ้างสิบตัวบ้าง
ปกติมันก็แข็งแรงทุกตัวแต่ล่าสุดเนี่ย
แม่ไก่ชนฟักไข่ออกมาถึงสิบตัว
รวดเดียวรอดชีวิตทั้งหมดทุกตัว
แล้วมีตัวหนึ่งเอ๊ะทำไมมันมีสามขามันแข็งแรงกินเยอะกินจุด้วย
ก็แปลกใจทำฟาร์มไก่มาหลายปีฟักลูกออกมา
ก็เป็นร้อยตัวไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนก็เลยเชื่อว่า
เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้น่าจะให้โชคนะฮะถ้ามีคนไปขอซื้อก็จะไม่ขาย
ชาวบ้านก็เออสามขามันต้องยังไง มันต้องสามกับอะไรฮึ ยังไง ยังไง ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเราก็คิด
ไม่ออกมันต้องสามกับอะไรเออไม่รู้เอาแล้วแต่ละกัน

ชอบมากเลยปกติข่าวอะไรแบบนี้คุณทัศนัยเนี่ยเขาเซียนเรื่องนี้อยู่แล้ว

ก็รอดูแล้วกันว่างวดนี้น้องลูกเจี๊ยบเนี่ยจะอยู่ในหม้อหรือยังไง

เอาไปต่อกันที่อำนาจเจริญกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ที่นี่เขามีลูกวัวแรกเกิดนะหน้าตามันก็ดูปกติ
แต่ลองดูตรงกลางหลังมันคุณเห็นไหม

เออมันมีคล้ายดวงดาวจุดสีขาวนี่นะ
แล้วขาสี่ข้างมันก็มีสีขาวสวยงามด้วย
คือมันผิดแผกไปจากพ่อจากแม่มัน
วัวแรกเกิดตัวนี้ค่ะเป็นเพศผู้ลำตัวมีสีน้ำตาลแดงนะ
มันแปลกกว่าเพื่อนคือมันมีจุดสีขาวตรงกลาง
เจ้าของเขาบอกดูไปดูมามันคล้ายกับดาวเหมือนกันนะ
ส่วนใต้คางเขาก็มีสีขาวด้วย
ขาทั้งสี่ข้างก็มีสีขาวรูปร่างสมส่วนแข็งแรงดี

เลี้ยงอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญที่อำเภอลืออำนาจ
เจ้าของชื่อในปางอายุหกสิบสามปีแล้ว
เจ้าของบอกว่าลูกวัวตัวนี้ลืมตาดูโลกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง

ก็เป็นลูกวัวที่มีลายแปลกไปจากพ่อแม่
พอชาวบ้านเขารู้ข่าวเท่านั้นแหละจ้า

แวะเวียนกันมาหาในปากันเยอะเลยนะ
แล้วก็พากันตีเลขเด็ดตามลักษณะของลูกวัว
แล้วก็บอกด้วยว่าจะนำบ้านเลขที่ของนายปาง

แต่แหม่เสียดายในปางไม่ได้บอกเรามาว่า
บ้านเลขที่ในปางอยู่ตรงไหนเลขที่อะไร
ไม่เป็นไรอันนี้มีบอกบ้านเลขที่
แล้วบอกเลยใครบ้างคุณสองคน
เคยเห็นตะไคร้ออกดอกไหมจ๊ะ

แล้วเดี๋ยวคุณดูถ้าคุณอยากรู้คุณไปดู
พี่เจ้าของบ้านบอกมันออกอยู่ข้างบ้านเนี่ย

ปลูกมาหนึ่งปีปลูกเองสี่กอ

ทำไมมันมีกอคล้ายเหมือนออกดอกออกมา
ความยาวช่อดอกสูงประมาณสามเมตร

พอถอนออกมากลายเป็นตะไคร้
คนโบราณเชื่อแบบนี้คุณผู้ชมฟังให้ดี
ดอกตะไคร้ถือเป็นดอกไม้มงคล

แสดงว่าบ้านหลังนั้นจะมีโชคใหญ่ใหญ่ใหญ่

เออไม่ทันโต ทีนี้ขาดอะไรรู้ไหมข่าวนี้จบไม่ได้ บ้านเลขที่

เขาตีตามจำนวนกอตะไคร้นะคุณ
เขาตีออกมาเป็น สี่ หก แปด สี่ หก เก้า สี่ แปด

เคี้ยว โอ้

โอ้ยป้าก็นะแหม
ดูเลยว่าตะไคร้จริงของจริง

ครับเชิญแล้วครับ ตะไคร้นะไม่ใช่ที่ไล่ยุง เอาไปต่อ

เอาไปต่อผมพาไปที่สวนพึ่งราชบุรี
ที่นี่ทำไมถึงชื่ออำเภอสวนพึ่ง

อันนี้คือต้นพึ่งคู่อยู่ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

ชาวบ้านเขาเรียกติดปากว่าต้นพึ่งคู่
และตั้งชื่อให้ว่าพึ่งโชคกับพึ่งลาบ

ที่ตำบลตะนาวศรี
ทีนี้ต้นพึ่งคู่นี้มันเติบโตมาด้วยกันพร้อมกัน
และลักษณะของรากเนี่ยนะฮะยังเป็น
เขาเรียกว่าเป็นผู้ขนาดใหญ่

เขาเรียกว่าภูพรเป็นภูพรขนาดใหญ่

ภูพรคือรากไม้ที่มันขึ้นเป็นปีก
มันค้ำยันกันของต้นไม้ขนาดใหญ่
แล้วก็ติดกับรากแขนงของต้นไม้ที่มันยืนต้นที่มันออกมาบนเหนือดิน
ที่มันแบบใหญ่มากเออเป็นลากออกไปแบบนี้
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าไอ้ต้นพึ่งคู่เนี่ยเจ้าที่เนี่ยมีอยู่ในนี้
แล้วจะคอยปกปักรักษาคนในหมู่บ้านให้แค้วคลาดปลอดภัย
อันนี้นี่แบบนี้ลากแบบนี้เรียกว่าภูพรนะครับ
ก็เลยมีการนำเครื่องเส้นไหว้มากราบไห้บูชากัน
ก่อนหน้านี้มีพ่อค้าแม่ค้าคู่หนึ่งเป็นชาวกะเหลี่ยง
ขายของตลาดไกลเปย์ มาไหว้แล้วได้เลขเด็ดจากต้นพึ่งคู่
ไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลกันยกตลาด
สุดท้ายต้องมาแก้บนกันแล้วก็ล่ำลือกันไปว่าเนี่ยนะเห็งนักแหละ
แล้วเคยมีชาวบ้านเห็นอะไรรู้ไหมเห็นตายายแล้วเป็นตายายที่ไม่ใช่คนอะ
ใส่ชุดกะเหลี่ยงเดินเข้าเดินออกจากต้นคู่อันนี้ แล้วมีชุดกะเหลี่ยงมาแขวน
เพราะน่าจะเป็นเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์เป็นวิญญาณของตายายที่เป็นคนปกปักรักษาชาวบ้าน
เป็นตายายกะเหลี่ยงแล้วเชื่อกันว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
และช่วงโค้งสุดท้ายวันนี้มันเป็นโค้งแบบหัวเลี้ยวหัวต่อมากเลยหักศอกมากเลย เออชาวบ้านก็เลยไปขอโชคลาภ โค้งเก่งเหลือเกิน

คุณผู้ชมครับไปแก้บนกันต่อเลยละกันนะที่บ้านหนองหัวลิงปราจีนบุรีค่ะสำหรับเจ้าพ่อขุนเต่าจัดหนักจัดเต็มนางรำ
รำกันสวยสดงดงามเลยนะคะกว่าสามสิบชีวิตค่ะรำถวายหน้าศาลเจ้าพ่อขุนเตากันไปเลย
ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่านะคะแสดงว่าเขาได้โชคได้ลาบอะไรกันมา
อกจากนั้นค่ะยังมีการฉายหนังกลางแปลงโต้รุ่งด้วยเลี้ยงข้าวต้มแบบเต็มที่ตลอดทั้งคืน
แก้บนเจ้าพ่อขุนเตาค่ะแห่งลุ่มแม่น้ำจันตคามนั่นเองนะคะ
ประจันทคามถือว่าเป็นการตอบแทนที่ท่านบันดาลให้ลูกหลานชาวน้องหัวลิง
มีเงินใช้บรรเทาความเดือดร้อนกันด้วยค่ะและชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
นำเลขเด็ดจากศาลแห่งนี้ไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัล
ไม่ใช่แค่งวดเดียวนะสามงวดซ้อนค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยรับทรัพย์กันไปนั่นเองนะคะโอ้โหชาวบ้านก็แต่ละคนบอกว่าได้กันไปหลายหมื่นบาทเลยนะ
ล่าสุดก็เลยขอมาอีกครั้งหนึ่งจุดทูบมงคลเสี่ยงทาย
ปรากฏว่าได้เลขมาสามตัวเหนาะไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเป็นเลขอะไรค่ะ นี่แหละค่ะ
ชาวบ้านบางคนก็ตาดีดีนะคะเหลือไปเห็นเลขแล้ว
เรือ สี่ห้าเก้าเจ็ด กรุงเทพ ลุ้นกันแล้วกันว่าวันนี้ เราจะได้อุ๊ยกันหรือว่า โอ๊ย อย่างงี้ ไม่ เออ ดิ ดิฉันขำทีมงานทีมมาบอกอุ้ยกันทั้งรายการไม่รู้จะซื้ออะไร ไม่ที่อุ้ยเนี่ย
ซื้อหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับอันนี้ก็หอมปากหอมคอโค้งสุดท้ายแบบนี้เดี๋ยวลุ้นกันบ่ายนี้ใคร